ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลไปบ้างแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์หัวร้อนกันบนท้องถนนฝ่ายหนึ่งคือผู้หญิงขับรถเก๋ง
อีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ชายที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
แต่จากคลิปนี้ค่ะทางฝ่ายวินเนี่ยนะคะเขามีมีด
เขาชักมีดมาขู่เขาถีบรถด้วยแต่เรื่องนี้เราไปคุยมากับทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
เพราะว่าตัววินรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาก็ไปพบตำรวจแล้วเขาก็ให้ข้อมูลด้วย
แต่เบื้องต้นไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ คนนี้นะคะอยู่ๆเขามาพูดไม่ดีทำไม่ดีใส่ ทำไมด่าอะไรอะไปไหนอะ ด่าอะไรอะ ทำไมต้องด่าด้วยอะคะมีเรื่อง
นี่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเจอกับเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหจะเป็นยังไงคะ
โอ้โหก็น่าตกใจจริงนะคะบนท้องถนนนะคะ

เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในกลุ่มข่าวรังสิตถึงชาวรังสิต
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งน้องสาวของเธอขับรถ
เลี้ยวขึ้นสะพานชมพูที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ตรงนั้นมันมืดนะคะมองอะไรไม่ค่อยเห็น
แล้วก็เนี่ยค่ะมีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเรียกให้จอด
น้องสาวเธอก็จอดรถ แล้วรถกระจกลงถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
จากนั้นวินคนนี้เอะอะโวยวายเลยเห็นท่าไม่ดีก็เลยหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามคลิป
คือเหมือนกับวินคนนี้เขาหยิบมีดพับออกมามาแทงที่กระจก
แล้วก็กรีดข้างกับหลังคารถแล้วก็พูดในลักษณะที่ว่า
เดี๋ยวจะแทงให้ตายเลยประมาณนี้นะคะก็คือเสียงตามคลิปเลยอะ
หลังจากนั้นพี่วินก็ขี่รถหนีไปเลย

เบอร์ทรงเบอร์เสื้อป้ายชื่อวินนี่ชัดหมดนะฮะ

เหตุการณ์แบบนี้นะคะคือผู้เสียหายเขาแจ้งความ
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะว่าวินคนนี้ไปเจอตำรวจแล้ว
เขาก็บอกว่าขอเล่าในมุมของผมหน่อยประมาณนี้นะ
เราส่งคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์ที่อยู่ใกล้
เขาบอกว่าก็เพิ่งรู้ข่าว
ถ้าถามว่าเคยเจอคนที่อยู่ในคลิปไหม

เห็นคลิปจำได้เลยว่าใครเป็นใครยังไง
เพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นนะคะในคลิปอะค่ะเป็นวินแต่ใส่กางเกงขาสั้นอะนะ
แล้วก็วินคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ใกล้ใกล้
เขาบอกว่าจำได้เคยเห็นคนนี้มีพฤติกรรมชอบโวยวาย
ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ควบคุมพฤติกรรมไม่ได้
ก็ไม่ควรจะมาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะ
ทำแบบนี้มันทำให้วินคนอื่นเขาเสียชื่อไปด้วย
มีผมไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามีคนอยู่ตรงข้ามหรือว่าผู้โดยสารหรืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะวันนั้นเขาจอดอยู่คันเดียว ครับผมผมเห็นแค่ เพราะผมทางผ่านจะผมไปบ้านเพื่อนไปบ้านเพื่อนเส้นนั้นนะครับแล้วสติไม่ดีไม่น่าจะขับวินนะถึงว่า นั่นอาจจะใส่เสื้อกล้ามใส่เกงบอลอะไรประมาณนี้พี่ไม่น่าให้วิ่งเลยพี่ต้องเช็คคนขับวิน ประมาณนี้ฮะ
แต่ละคนที่จะมาวิ่งวินครับผมไม่งั้นมันจะเดือดร้อนเป็นผู้โดยสาร
อะไรประมาณนี้มันจะไม่ปลอดภัยอะไร ไม่น่าสมควรที่จะไม่ให้วิ่งวินนะฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงที่ขับรถเก่ง
ก็คือเป็นผู้เสียหายตามคลิปนะคะ
ทีมข่าวไปถามมาเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง

นางสาวปวีนุษย์งอกคำอายุยี่สิบสี่ปีเธอเป็นนักศึกษานะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมา
เธอกำลังขับรถไปหาเพื่อน
ขับไปถึงถนนรังสิตนครนายกขาเข้า
ขับมาเลนกลางเพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานแล้วเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย

บอกว่าได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์บีบแตร
คนขี่รถจักรยานยนต์บอกให้เธอจอด เธอก็จอดนะคะ อ่า
เธอบอกเธอจอดแล้วก็ลดกระจกลงแล้วก็ถาม
แต่กลายเป็นว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างทั้งด่าเธอ
ทั้งเอามีดออกมาเธอบอกว่าเห็นท่าไม่ดีรีบปิดกระจกเลยอะค่ะ
ภาพทางขวามือคือคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปมันเป็นเวลากลางคืนมันก็เลยมืดหน่อย

ทีนี้ค่ะตัวผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเธอบอกว่าเธอต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพราะเธอตกใจมากจริง
ยืนยันว่าเธอไม่ได้ไปขับรถปาดหน้าใครนะคะ
พอเราเบี่ยงเข้าไปปุ๊บเบี่ยงเข้าไปประมาณนิดนึง
จอดรถอยู่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จอดแล้วก็เอ๊ะเราไปชนเขาเหรอ
ไปเฉียวเขาเหรอหรือเราทำอะไรเราไม่รู้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมืด
ตรงนั้นมันก็มืดใช่ไหมคะเราก็เปิดกระจกลงมาถามเราก็จอด
อะเราก็เปิดกระจกลงมาถามพอเราพอเราถามอะเขาก็เอามีดอะ
เข้าจะมาแทงเราแล้วก็เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจ
เบี่ยงตัวออกแล้วก็รีบปิดกระจกขึ้นคือใช้อาวุธมีดจะพยายามทุบกระจกรถเราเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ใช้มีดกรีดรถแล้วก็แบบ ถีบรถอะไรอย่างเงี้ย ขู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจค่ะเราเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยไปคนเดียวด้วยอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบอะไรเจออะไรแบบนี้ค่ะ
กลัวค่ะกลัวกลัวมากก็ไม่รู้ว่าถ้า

หรือถ้ามันไม่ใช่อาวุธมีดแล้วเป็นปืนทำไงอะไร
คือผู้เสียหายเขาชี้ให้ดูเลยนี่เห็นไหมที่กระจกรถ
เอามีดปึ๊กเข้ามาเลยนะ ใช่เธอบอกว่าดีนะที่เธอปิดกระจกรถทันที่หลังคาก็มีค่ะ
บอกถ้าเธอปิดกระจกรถไม่ทันไม่รู้จะแทงมาโดนเธอหรือเปล่า
แล้วถ้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้
ไม่ได้มีแค่มีดถ้าเป็นปืนล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น

เนี่ยบอกแต่รถกระจกอย่างเงี้ย นี่ต้องรีบเอาขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ย ใช่ค่ะรีบปิดแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ วินที่อยู่ในคลิป
เขาไปพบตำรวจนะ เขาบอกว่ามาฟังข้อมูลฝั่งผมบ้าง เอาเหรอฮะ
ผมมาโดนปาดหน้าก่อนเกือบจะโดนหกล้อทับ เขาอ้างแบบนี้ อ๋อเหรอ
ยังไงยังไง ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะวินคนนี้ที่อยู่ในคลิปนะคะ
ชื่อว่านายชูชาติเวียงคำหรือในทุ่งอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
ใช่เลยใช่เลยนี่ฮะ หน้าตาใช่เลย
เบอร์วินเบอร์เสื้อใช่เลย ตรงผมเลยพวกนี้ใช่หมดเลย
ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์ห้าค่ะวินศรีนิธิซอยหนึ่งร้อยสาม
แล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะผมอะขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถยนต์คู่กรณี อ่า
รถของคู่กรณีตัดหน้าผมปาดหน้าผม
ผมอะเกือบโดนหกล้อทับนะ

ตามรถเก๋งไปตั้งใจจะไปเอาเรื่องอืม
แต่พอไปถึงเนี่ยพอคุยกับพี่ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในรถอะ
ผู้หญิงที่อยู่ในรถถามผมว่าทำไมชนไหมล่ะ
ถามว่าชนไหมล่ะ แล้วชนไหมล่ะ ถึงจะปาดอะแต่มันชนไหมล่ะ
อันนี้เขาอ้างนะว่าเขาอ้างแบบนี้ วินคนนี้ก็เลยบอกว่า
ก็เลยตอบกลับผู้หญิงที่ขับรถไปว่าก็คุณเหล็กหุ้มเนื้อคือคุณนั่งอยู่ในรถ
คือประมาณว่าผมเนี่ยเสียหลักจนเกือบถูกหกล้อทับ
แล้วเขาก็ถามผู้หญิงไปว่าแล้วเนี่ยถ้าผมเป็นอะไรไปถ้าโดนหกล้อทับเนี่ยใครจะรับผิดชอบ วินคนนี้บอกว่าพอ

กระจกเลย วินคนนี้ถึงขั้นบอกว่าก็ถ้าเขาไม่ปิดกระจกอะ ก็อาจจะเอามีดแทงคอให้ตายไปเลยนะ อืมคือเขาบอก ครับ อุ้ย
คือเขาขับวินมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย

ออกจากเรือนจำในคดีฆ่าคนตาย

จะไม่ขอโทษคู่กรณี
จะไม่ชดใช้ทรัพย์สินที่เสียหายด้วยอะค่ะ
กลางมาเขาวิ่งเลนเลนซ้ายสุดมาทีเขาหักไฟยังไม่เปิดด้วย แล้วอาวุธมีดเราพกติดตัวตลอด พกครับตลอดครับ ป้องกันตัว แล้วเราต้อง เราทำไมไม่พูดกับเขาดีๆหรือว่าอะไรเงี้ยเรา ไม่

กลับบ้านเลยรับเมียที่ฟิวเจอร์ แล้วเขาพูด

ชนไหมผมเลยบอกว่า มึงอะ

นี่ ค่ะพูดแบบนี้จริงๆค่ะดิฉันไม่ได้เวโอ้โ ห
คือคือต่อให้เขาจะพูดอะไรแบบไหนยังไงเนี่ย

นี่ถ้าไม่ปิดกระจกนะผมแทงตายจริง
ทำไมต้องด่า นี่เขาแจ้งข้อหาพยายามฆ่าพี่ได้เลยนะอย่างนี้นะ โอ้โห
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติทองแพร
ผู้กำกับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บอกว่า
ทางตำรวจชุดสืบสวนนะคะก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
จนสุดท้ายตัวผู้ก่อเหตุก็มอบตัวเอง
แล้วก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แล้วก็อ้างว่ามันเป็นลักษณะที่คนขับรถเก๋งขับรถปาดหน้าเขา
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องแจ้งข้อหา
เรื่องของพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว

ซึ่งก็จะนำตัวไปดำเนินคดีทางกฎหมายตามขั้นตอน
เราก็ถามไปยังน้องผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถนะฮะ
ว่าหลังจากที่พี่วินคนนี้เข้ามาพบตำรวจ
อ้างว่าเนี่ยก็คุณไปพูดกับเขาอย่างนี้ก่อนเนี่ยนะ

คือน้องเขาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นมันก็มืดมาก

ไม่รู้หรอกว่าข้างหลังจะจะตัดจะอะไรไม่ตัดยังไง
แต่ว่าเขาเปิดไฟลงไฟเลี้ยวของเขาแล้ว

คือคุณจะปล่อยให้อารมณ์เนี่ยมันบานปลายขนาดนั้นไม่ได้

คุณบอกก็ถ้าเขาขอโทษผมสักคำเนี่ยมันจบ
แต่เขาไม่ขอโทษแต่คุณจะบอกเอาไม่ขอโทษคุณจะไปแทงเขาให้ตาย
อันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะไม่ใช่นะครับ